ยืนยันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับว่ามุกที่เจอในหอยกระจงดงที่ซื้อมาแค่ห้าสิบบาทจะต้มกิน
ตอนนี้ราคามันโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่นะครับ
คือเขาไปตรวจสอบจากสถาบันที่เชื่อถือได้คือดูเรื่องอัญมณีเลย
เขาบอกโป๊เช๊ใช่แน่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
นี่แหละครับจากกรณีที่พี่มนเทียนจันสุขอายุ สี่สิบ ปี พี่เขาขับรถหัวลากที่ตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนี่นะครับ
ไปซื้อเนี่ยแหละฮะหอยกระจงดงเหลืองจากสะพานปลานะครับที่แหลมชะบังคือจำผมจำได้เลยข่าวนี้
เมียอยากจะกินอาหารทะเลก็เดินไปซื้อนะครับไปซื้ออาหารทะเลแม่ค้าแนะนำหอยนี่มันอร่อยนะก็เลยซื้อมาห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับจะเอามาต้มกินปรากฏว่าเจอเนี่ยแหละครับไข่มุกสีเหลืองทองลักษณะคล้ายไข่มุกเมโลไหลออกมาเจ้าตัวเลยถ่ายรูปโพสต์ลง เฟซบุ๊ก สอบถามผู้ที่มีความรู้แล้วก็
ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันแล้วก็ส่งไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบล่าสุดครับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้ากรณีดังกล่าวพี่มนเทียนเล่าบอกว่าสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ได้ฤกษ์ดีนำไข่มุกที่เจอในหอยกระโจงโดงเนี่ยนะฮะ
ไปตรวจสอบที่ไหนรู้ไหม ที่สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์กรมหาชนสำนักการใหญ่ที่บางรักกรุงเทพมหานครนี่มาถึงนี่
และนี่ครับคุณผู้ชมฮะอันนี้เขาเรียกว่าใบเซอร์ครับ
และ หกสิบห้าจุดห้าหกห้า นี่คือกะรัตครับคุณผู้ชมฮะ

เขาบอกว่าโป๊ะเช๊ะมันคือหอยเมโลแน่นอน
เกิดจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
ราคาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเป็นล้านนั่นแหละนะครับ
คือโอ้โหได้ใบเซอร์มาด้วยแบบนี้นะฮะ

ต้องเอามุกไปฝากไว้ในตู้เซฟของธนาคารครับ

เขาไปตรวจสอบอยู่แล้ว
เป็นของแท้ครับ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ

ครับผมบอกประกาศขายไปแล้วครับ

เราก็ไม่รู้ว่าเราไม่เห็นคุณค่าของเขา
แต่ว่าไอ้เนี่ยเราอยู่กับเรามันนี่สู้ว่าขายไปแล้วได้เงินมาจะได้ใช้จ่ายเอาไป วางอนาคต
โอ้โหเป็นก๊อฟเอ้ยก๊อฟทำไงเนี่ย

ตอนนี้เคยมีข่าวว่ามีนักธุรกิจชาวจีนนะฮะพยายามจะขอซื้อ
อันนี้คือรายที่แล้วรายก่อนนู้นนะฮะประมาณห้าล้านค่ะ
และอันนี้มีใบรับรองด้วยนะ
ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าห้าล้านเหมือนกัน
อันนี้อุ้ยน่าจะเกินนะหกสิบห้า

พี่เขาซื้อห้าสิบบาทนี่ไม่รู้จะได้กี่ล้านเนี่ย
ผมว่านู่นนะฮะไม่ต่ำกว่าห้าล้าน
ทำไมผมถึงบอกแบบนั้นเพราะว่าพี่มนเทียนกับครอบครัวเขาบอกเขาเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งอะ
นะ นะฮะน้องปุ้ยซื้อเพชรก็ไปให้ที่นี่เขาดู ใช่ไหมฮะ ใช่ ใช่ค่ะ
นี่แหละครับเขาบอกว่าเดี๋ยวจะขายได้
จะขับรถหัวลากต่อให้คนอิจฉาเล่นสักพักอันนี้ผมผมเติมเอง
คือเขาจะขับรถทำงานอาชีพเดิมอีกสักพักแล้วจะกลับไปอยู่บ้านเกิดกัน
แต่ไม่ยอมบอกว่าบ้านเกิดอยู่ไหนกลัวปุ้ยตามไป
เราไปหาซื้อหอยกระจงดงดีไหม อยากไปเหมือนกัน
เผื่อมันจะมีไข่มุกเมโลอยู่ไหม